มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

พอลงรถเดินเข้าโรงพัก
ตำรวจทั้งโรงพักก็พูดขึ้นมาเลยว่า
พี่เมื่อคืนอาจารย์มาหาพวกผม

ผู้คุมก็อยู่กันสี่ห้าคนในในเย็นวันนั้นนะคะ
วันที่สามได้ยินเสียงของตก

อีกตำรวจก็เลยเดินขึ้นไปดูอะไรตก

ตำรวจก็ มาแล้วพี่เขามาแล้ว
บอกไม่เป็นไรครับพวกผมดูแลอยู่พวกผมช่วย

ตำรวจก็เลยหาทูบ

กว่าจะได้ทูบตำรวจก็หลายนานพอสมควร
ก็เป็นเรื่องที่เขาก็กลัวค่ะ
เขาก็มาจุดธูปบอกสักพักก็
กลิ่นก็หายไป หายไป ค่ะนี่เป็นคำบอกเล่าอันนี้พอ
บอกกับตำรวจว่าโอ้อาจารย์มาขอบคุณค่ะ
ที่ตำรวจช่วยดูช่วยพาช่วยพาช่วยดำเนินการให้ทุกอย่างอาจารย์มาขอบคุณ
ไปหาตำรวจแล้วที่บ้านล่ะ มาบ้างไหม

แต่คืนที่ไปขอนแก่น
พี่พี่ได้พาเหมือนเหมือนเหมือนอยู่ด้วยอะค่ะเหมือนได้กลิ่นตลอดเวลาเราทำอะไรเหมือน
เขาอยู่ด้วยตั้งแต่เอาเขาขึ้นมาเนี่ย ค่ะค่ะตั้งแต่ขึ้นจากน้ำมา
จะเป็นอุปทานหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะเพราะเราก็
ถึงรู้สึกว่าพี่พี่รู้สึกว่าเขาอยู่ด้วย
คือออกมาจากบริเวณนั้นแล้วเรามานั่งรถ เดินทางไปไหนก็เหมือนจะยัง ได้กลิ่นอยู่ใกล้ๆอะเหมือนเหมือนมาด้วยอะค่ะ
แน่นอนว่า ถ้าสมมุติมีคนเสียชีวิตอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุ

พี่ได้ทำพิธีเชิญวิญญาณสามีพี่ไหมฮะ
ทำค่ะก็วันนั้นเอาพระไปด้วย ก็มาเชิญที่มาที่รถก่อนทำพิธีเชิญ
พระบอกว่าต้องเชิญทั้งที่รถ แล้วก็ที่โรงพยาบาล
แล้วก็ นำศพมาที่ห้วยบางกอ อีกครั้งหนึ่ง สามจุดเพื่อรวมร่าง
ก็แน่นอนครับว่าเอาพระนิมนต์พระไปหนึ่งรูปไปทำพิธีอย่างที่พี่พูด

ไปตามความเชื่อแต่จะต้องส่งสามีเนี่ยจากนครพนม ไปชนะสูตรที่จังหวัด
ขอนแก่นโรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่ะ

ใช่ ไปไปให้นิติเวชที่ศรีนครินทร์ ดูอีกครั้งหนึ่งว่าเสียชีวิตเพราะอะไร
เอารถใส่ศพจากนครพนม

ก็เกิดเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นอีกในระหว่างทางอะไรเกิดขึ้นฮะ
พระอาจารย์บอกว่า ไปต่อไม่ได้
คือพระรูปนั้นบอกว่าไปต่อไม่ไหว
ไปต่อไม่ได้แล้วขอลงแค่สกลนคร

พระอาจารย์เป็นไข้ ขึ้นเป็นไข้ขึ้นมากระทันหัน

จากดีๆไปทำพิธีด้วยกันดีๆทั้งสามจุดเนี่ยค่ะ
พระอาจารย์แบบไม่ไหวทั้งจะอาเจียนทั้งจะขอไม่ไปต่อนะขอลง
ขอเปลี่ยนรถด้วยขอเปลี่ยนรถตู้คันใหม่

ค่ะ แกบอกไม่เป็นไรค่ะเราก็ไปพ่อแม่กับลูกไปได้ค่ะ

เขาอาจจะอยากอยู่กับทางแม่กับลูก

ค่ะ ก็ ส่งพระอาจารย์ที่สกลนครแล้วก็เลยต่อค่ะ
ครับเห็นบอกพาสามีชนสูตรเสร็จก็พากลับมาที่บ้านด้วย
กลับคืนนั้นเลยค่ะ เร็วมาก
เนื่องจากว่าอาจารย์หมอก็สงสารหอบหิ้วกันมาไกล
อาจารย์หมอก็ชันสูตรให้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จก็เดินทางกลับ

ก็เสียชีวิตจากการขาดขาดอากาศ

แต่สามี ของคุณเป็ดที่มาเสียชีวิตแบบนี้เนี่ยนะฮะ
เห็นพระอาจารย์ชาติชายเองเนี่ยนะครับ
ได้มีการมาบอกนะครับว่าสามีของคุณเนี่ยหรือพี่ปุ๊เนี่ยนะฮะ
บังเอิญว่าไปเจอเจ้ากรรมนายเวรของเขาพอดีเลย

คุณแม่ถามพระอาจารย์ว่าทำไมลูกชายถึงเสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อย

อาจารย์บอกว่า เจอเจ้ากรรมนายเวร
ตัวเองก็เลยคิดว่าทั้งสามสิบเจ็ดวันที่แฟนอยู่ในน้ำเนี่ยคงชดใช้ให้หมดแล้วล่ะ

เราถึงไม่เจอก็หมดละตอนนี้แฟนก็ได้ชดใช้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรละ

คิดอย่างนั้นนะคะตอนหลังมา คือ จากคนไม่เชื่อก็เริ่มมีความรู้สึกว่าอืม
ทำไมไม่เจอเนาะ ตั้งทำไม
ทำไมมีอะไรมาบังตาให้ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าตอนหลังเนี่ย พี่เป็ดเองมามารู้หรือมาทราบทีหลังนะครับว่าเพื่อนๆในงานเลี้ยงเนี่ยได้มาบอกพี่ว่า
พี่ปุ๊เนี่ยพูดเป็นลางเอาไว้ก่อนที่จะแยกกัน

หลังจากที่พระราชทานเพลิงศพแฟนเสร็จเนาะ
เพื่อนแฟนก็โทรเขาก็นั่งคุยกันก็บอกว่าเนี่ย พี่เป็ดทำใจให้สบายนะ
ผมว่าพี่ปุ๊เนี่ยน่าจะหมด

บุญแค่นี้แหละเพราะว่า เพราะว่าในวันงานวันนั้นนะพี่พุทธจะพูดเป็นลาง พูดแต่เรื่องตาย

คือ เนี่ยจะได้มาพักผ่อนที่แม่น้ำโขงละ จะได้มาตายที่แม่น้ำโขงละจะได้มาพักละ จะไม่เหนื่อยละ
เพื่อนก็จะบอกว่าอุ้ยไม่พูดไม่พูดพูดเรื่องสนุกสนานเฮฮาไม่พูดเรื่องตาย แล้วก็จะวนกลับมาเรื่องนี้อีก เหมือนได้มาพักละจะได้มาพักผ่อน อืม

ตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันใน สามีพี่เนี่ย มีความผูกพันกับแม่น้ำโขงมาก
ค่ะ มัน

นานประมาณเกือบ ห้าหก เดือน

เล่าว่าแฟนเนี่ยได้ไปอุ้มพญานาคมา
จากคำชะโนด
ไปอุ้มพญานาค ใช่ค่ะเป็นเป็นร่างเป็น

เหมือนเราอาจจะบูชาไม่ถูก
เพราะว่ามีคนมาทวงอยู่ว่าพญานาคนี่ต้องอยู่ในน้ำนะ
ไม่ใช่อยู่ใน ไม่ใช่เอามาไว้บนบ้าน อยู่บนบก

พอแฟนแฟนเนี่ยเหมือนกับว่า
หลังๆมาปีหลังๆเนี่ยแฟนจะเริ่มเชื่อทางด้านเนี้ย
ทางด้านหมอดูทางด้านดูดวง
มีหมอดูทักว่าเหมือนเป็น ทหารเอกของพ่อปู่ศรีสุโธ

ก็เลยไม่รู้คิดยังไงวันนั้นเอาพญานาคมา
อันนี้ก็ไปอุ้มมาจากไหนพญานาค

เหมือนท่านเจอเนาะอาจจะเจอทหารเอกแล้ว
ก็ยังคุยวันไปลอยอังคารยังคุยกับน้องของแฟนว่า
ถึงยังไงพี่เขาคงจะไปอยู่อีกภพนึง
ไปอยู่ในอีกหน้าที่หนึ่งไปดูแล พ่อปู่ศรีสุโธหรือเปล่า
ครับแต่เห็นบอกว่าหลังจากที่สามีเสียชีวิตไปแล้ว
ได้มีการกลับมาเข้าฝันคุณแม่ด้วย
แม่บอกว่าวันหนึ่งฝัน เหมือน ลูกชาย จูงแขนนะคะแตะ แขนไป ครับ
เหมือนวันนั้นเหมือนจะเป็นศาลาในวัดเหมือนทำโรงทาน
มีอาหารเยอะแยะมากมาย แต่ว่าลูกชายแม่นะคือแฟน เข้าไปไม่ได้
พอแม่ตื่นมาตอนเช้าแม่บอกสงสัยจะไม่ได้ยังไม่ได้กินอะไร
ก็เลยโอ๊ยระดมทำบุญกันใหญ่ ทำบุญใส่บาตร
แล้วก็บอก มีมีปู่พ่อปู่เป็นพระอีกองค์หนึ่งนะคะ
มาบอกว่า แฟนยังไม่มีเสื้อผ้าใส่ยังไม่ได้ใส่เสื้อ
วันนั้นก็เลยพากันไปทำบุญแล้วก็เอาเสื้อผ้าไปให้
พอคืนนั้นก็ฝันเลยค่ะว่า แฟนเดินขึ้นมาบนบ้านใส่เสื้อ
หน้าตาสดใสเลยวันนั้นหน้าตา พี่ฝันเองค่ะ ฝันครั้ง เดียวประมาณ พี่ฝันเอง อื ม
พี่เป็ดพี่เป็ดอยากให้สามีกลับมาหามากเลยเนาะ
แต่ตอนนี้คิดว่าพี่เขาสบายนะคะ สบายกว่าเรา
นี่ก็รออยู่ทุกวัน เขาก็ไม่กลับมาเหรอ? ค่ะ
ไม่เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ไม่เห็นเลย
สุดท้ายเลยนะครับ ตอนนี้ ถ้าดวงวิญญาณของพี่ปุ๊ มองอยู่

ให้สบายใจนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวล ลูกแล้วก็กิจการต่างๆเนี่ย
เราจะดูแลอย่างตั้งใจดูแลอย่างเต็มที่ให้พี่เขาไปอยู่ในภพภูมิที่
ที่สบายค่ะไม่ต้องไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น
ทางนี้อันนี้จะดูแลทุกอย่างให้ดูแลคุณพ่อคุณแม่
ดูแลกิจการดูแลลูกๆค่ะ
จริงแล้วคุณผู้ชมครับก็วันนี้เนี่ย ทาง พี่เป็ดเองก็บอกนะ

ค่ะ หนูขอบคุณจริงๆนะ จริงๆนะฮะต้องขอบคุณจริงทำไมถึงยอมมาออกฮะ
จริงไม่อยากที่จะไปแตะเพราะว่าแฟนสบายแล้วนะคะ
ไม่อยากจะรื้อฟื้นอะไรอีกแล้วค่ะสำหรับเรื่องเรื่องของสามี
แต่มานั่งคิดอีก เพื่อประโยชน์ กับคนรุ่นหลัง
ในฐานะที่เราเป็นครูนะคะครอบครัวครู
ก็จะเอาบทเอาเนี่ยเหตุการณ์ของแฟนเนี่ย เป็นเตือนว่าใช้ชีวิตไม่ประมาทนะคะ
ไม่ว่าจะขับรถหรือไปไหนมาไหนให้มีสติอย่าประมาทค่ะ
ทำอะไรก็ไม่ประมาทแล้วก็เส้นทางที่ไปน่ะ
พอเห็นว่าเป็นห้วยที่อันตรายหรือเป็นโค้งอันตรายก็
ก็ให้ระวังลดความเร็วลง
เผื่อหน่วยงานราชการมาจะช่วยแก้ไขตรงนั้น
ทำรั้วทำอะไรกั้นซะจะได้ไม่มีใครตกอีก
ขอให้สามีของ พี่เนี่ยเป็นคนสุดท้าย สำหรับห้วยบางกอตรงนั้น ณจุดนั้น
ครับ ค่ะ รวมถึงอย่าลืมคาดเบลต์ เอาละครับ

เรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะของคุณเป็ดนะครับ
ที่เจ้ากรรมในเวรนะฮะมาบังตาไม่ให้พบศพสามี
แล้วก็ยังได้แง่คิดอีกด้วยนะครับว่าการขับรถนี่ต้องอย่าประมาท
เบลคุณจะต้องคาดไว้รวมถึงทางการนะครับ
ที่ทางพี่เป็ดขอไว้ว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับ
ขอให้สามีเธอเป็นคนสุดท้าย

เป็ดฮะ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณมากๆ
ที่พี่เป็ดมาออกรายการนี้เนาะ

ทุกวันอังคารทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง